ไปพิสูจน์อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติที่รังสรรค์ขึ้น
ก่อให้เกิดเป็นรอยเท้ายักษ์
หรือแม้กระทั่งเสาหินที่หน้าเหมือนคน
ที่มาที่ไปเป็นยังไงไปชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปพิสูจน์เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติรังสรรค์
ก่อเกิดเป็นรอยเท้ายักษ์และเสาหินหน้าคน
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ชาวบ้านตะลึง
พบรอยเท้าประหลาดใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปเก้าศอก
เชื่อคือรอยพระพุทธบาท
ไปกันที่หมู่หนึ่งตำบลทรัพย์สมบูรณ์
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
พบรอยเท้าประหลาดที่มีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไป
ปรากฏอยู่บนก้อนหินปูนที่หักร่วงลงมาจากบนเขาขี้นก
กลิ้งตกลงมาหยุดอยู่ภายในไร่มะม่วงของคุณประทวนรอดเมืองอายุหกสิบหกปี
ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทอย่างแน่นอน
นอกจากนี้ยังพบฟอสซิลคล้ายกับหางปลาขี้ปลาหรือเปลือกหอย
โดยคุณสุพลบุญเทียนบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท
เพราะเห็นรอยเท้ามองเห็นได้ชัดครบห้านิ้ว
จึงอยากให้มีหน่วยงานมาตรวจพิสูจน์ดูให้รู้ชัด
และเข้ามาดูแลในพื้นที่
ด้านคุณประทวนรอดเมืองบอกว่าเจอหินก้อนนี้มานานแล้วล่ะครับ
แต่ว่ารอยเท้าเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นซึ่งมีลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์
ที่ผ่านมาก็เคยมีคนมาขอโชคลาภและมีคนได้โชคถูกรางวัลมาแล้วเช่นกัน
ทั้งนี้มีชาวบ้านนำพวงมาลัยดอกไม้มาไหว้พร้อมจุดทูปเสี่ยงทาย

ชาวบ้านก็ต่างนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้
และเชื่อว่ารอยเท้าประหลาดนี้จะนำโชคลาภมาให้นั่นเองล่ะครับ
ส่วนอีกที่ก็เตรียมตัวดังแล้วเช่นกัน
พบเสาหินทรายขนาดใหญ่ที่อุทยานภูหันภูระงำ
มีหินรูปใบหน้าคนคล้ายใบหน้าของหลวงปู่ทวด
โดยหินแปลกนี้มีชื่อว่าเกิ้งจ้อง
เป็นเสาหินทรายขนาดใหญ่ที่เกิดจากอิทธิพลของกระแสน้ำและกระแสลม
ในวรรณอุทยานภูหันภูระงำผ่านการเวลามานานกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปี
เกิ้งจ้องเป็นภาษาอีสานเกิ้งแปลว่าเพลิงหรือเทิบ
จ้องหมายถึงร่ม กั้งจ้องจึงหมายถึงเพลิงหรือเทิบรูปร่ม

แต่ที่บริเวณฐานของเกิ้ลจ้องเพิ่มความแปลกขึ้นไปอีก
เมื่อมีหินรูปใบหน้าคนเกิดจากปรากฏการณ์ของแสงและเงา
ชาวบ้านที่มาดูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนใบหน้าของหลวงปู่ทวด
หากใครสนใจไปเที่ยวชมก็ไปได้
เกิ้งจ้องนี้อยู่บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติเกิ้งจ้อง
ภาพเขียนสีโบราณเกิ้งตะขาบอยู่ในวนอุทยานภูหันภูระงำตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับผม